สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับชิสาอธิบุญญาโชคนะคะลมหนาวปีนี้เรียกว่าหนาวตั้งแต่เหนือจรดใต้นะคะ
อุณหภูมิความหนาวเย็นจะลงมาภาคใต้ตอนบนด้วยดึกถึงเช้าจะรู้สึกได้ถึงอากาศหนาวเย็นนะคะ
ส่วนอ่าวไทยค่ะต้องบอกว่ามีฝนตกเล็กน้อยนะคะแนะนำว่าเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ค่ะ
เรามาดูรายละเอียดของการพยากรณ์อากาศกันนะคะจากโมเดลจำลองสภาพอากาศกันนะคะ
ในช่วงนี้ถึงแม้ว่าลมหนาวจะพัดลงมาปกคลุมประเทศไทยแต่ขณะเดียวกันค่ะ
ลมหนาวนี้แหละค่ะจึงทำให้เกิดฝนตกบริเวณอ่าวไทยนะคะ
จึงทำให้บริเวณดังกล่าวนี้มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนัก
แล้วก็ทำให้เกิดคลื่นสูงไม่สามารถที่จะเดินเรือได้ในระยะนี้
จึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะในช่วงนี้ค่ะจะยังคงมีฝนตกอยู่
แม้จะเป็นหน้าหนาวแล้วนะคะค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
แล้วพื้นที่ที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือภาคใต้ทั้งตอนบนและตอนล่างนะคะ
ส่วนอุณหภูมิในพื้นที่ของประเทศไทยค่ะอุณหภูมิของพื้นที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่
อยู่ที่ เก้าจุดหก องศาเซลเซียสนะคะอุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลยอยู่ที่ สิบ องศา
เขาเขียวอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก สิบสามจุดสาม องศาเซลเซียส
อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี สิบเจ็ดจุดหก องศาเซลเซียส
และที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการอยู่ที่ ยี่สิบจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส
อากาศค่อนข้างเย็นนะคะส่วนกรุงเทพมหานครค่ะอุณหภูมิโดยเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส
ฟ้าใสแดดดีนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องของแดดที่อาจจะทำร้ายผิวของเราด้วยเช่นเดียวกัน
สภาพอากาศช่วงนี้แปรปรวนค่ะจะมีฝนบางพื้นที่ขณะเดียวกัน
บางพื้นที่โดยเฉพาะตอนบนก็อากาศหนาวดูแลรักษาสุขภาพแล้วกลับมาติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกันได้ใหม่